แต่เรื่องนี้คงจะไม่หายง่ายมันยังคาราคาซังอยู่นะฮะ
กับครอบครัวเรื่องราวครอบครัวของอีรุงตุงนังค่ะ
หลายคนก็ติดตามกระแสข่าวร้าย
กระแสนะอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ว่ากันไปนะคะ

คุณสิริพรอำไพพงศ์ก็ออกมายอมรับนะว่าบ้านแตกจริงค่ะ หลังจับได้ว่าลูกเลี้ยงกับสามีนั้นมีสัมพันธ์กันเกินเลยนะคะ
ขณะที่อีกฝั่งก็โต้กลับว่าไม่เป็นความจริงแต่ว่าเป็นเพราะคนชื่อเล็กต่างหาก
ที่ตอนนี้คนชื่อเล็กมาสนิทสนมกับพี่นางด้วยนะคะเข้ามาปั่นหัวพี่นางค่ะ
วันนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็เลยขอต่อสายตรงหาพี่นางอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะคะ
หลังจากกระแสข่าวยังมีมาแบบไม่ได้หยุดจริง
เธอบอกว่าแบบนี้เธอบอกว่าทุกอย่างมันจบแล้วและขอไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปฟังเสียงนิดนึงค่ะ โอ้ลูก ต้องขอโทษทีนะเพราะว่าทางกะทิเขาให้หยุดแล้วค่ะ เขาหยุดลูกมันจบแล้วค่ะมันจบแล้ว โอเคโอเคมากขอบคุณมากเลยค่ะ อ๋อ คือพี่นางก็ เออนะคะ
พี่นางก็พูดแบบสั้นๆนะ เนาะนะคะอะขณะที่ครูเพลงชื่อดังค่ะครูสลาคุณวุฒินะคะก็โพสต์ภาพคู่ให้กำลังใจพี่นางด้วยพร้อมกับข้อความสุดซึ้ง ค่ะ
สลาบอกว่าอย่างนี้เจ้ายังมีอ้ายให้กำลังใจน้องสาวกับทุกเรื่องราวที่ต้องเจอ
กำลังใจมีให้เสมออดทนเด้อกอดคนนอกใจ
คุณผู้ชมค่ะคำว่ากอดคนนอกใจ
อันนี้เป็นเพลงที่พี่นางเป็นคนร้องครูสลาเนี่ยเป็นคนแต่ง
แม่มัน ตรง ตรงเออมันตรงตรงกับเหตุการณ์ของพี่นางณตอนนี้นะคะมัน บังเอิญหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็อีกหนึ่งคนสนิทคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยนั่นเอง
วันนี้ค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าที่ผ่านมาน่ะ
ไม่เคยทราบว่าพี่นางจะมีเรื่องทุกข์ใจขนาดนี้
เพราะว่าเป็นคนเก็บความรู้สึกเก่งมาก
ตัวเองค่ะได้แต่ติดตามข่าวของพี่นางมาตลอด

แต่พอดูข่าวก็อดอารมณ์ขึ้นไม่ได้จริงๆค่ะไปฟังเสียงจ้ะ
พี่เขาน่ะเป็นคนที่ว่าเก็บความรู้สึกได้ดีมากเก็บความ
พูดง่ายว่าเก็บความลึกไว้ในใจแบบสุดยอด
สุดยอดผู้หญิงที่เก่งมากเป็นผู้หญิงที่แบบ

แต่พอมารู้ข่าวโอ้โหหนักมาก
หนักจนตกใจเลยนะตกใจว่าเฮ้ย
ขนาดนั้นเลยแต่อย่างเขาว่าเฮ้ยมึงมีหลักฐานมึงมีหลักฐานเหรอ
ใครล่ะจะถือกล้องตอนที่พวกคุณทำอะไรกันนะไปถือกล้องถ่ายอย่างนี้ใครล่ะไม่ใช่เขา
ไม่ได้เข้าข้างใครพูดตามความที่เนื้อผ้าที่เห็น
อย่างที่ว่าเห็นในทีวีอย่างนี้เห็นถ่ายรูปกับลูกเลี้ยงมันไม่ใช่แหละ
จ้าไม่ได้เข้าข้างใครแต่ก็ดูแล้วว่ารักเนื้อผ้า
เออนะคะคนรักพี่นางนะคะ
แฟนๆก็ให้กำลังใจเยอะเลยนะคะรวมถึงเราสองคนด้วยนะ ขอพี่นางเนี่ยผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะคะถูกต้อง